จากพื้นที่เกษตรที่น่าเป็นห่วงแล้วนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ
ก็ต้องเฝ้าระวังด้วยเพราะว่าอาจจะขาดแคลนน้ำ
เฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางนะครับคุณผู้ชม

ทำให้บางพื้นที่ในหนึ่งวันนะครับฤดูร้อนแบบนี้
มีทั้งฝนมีทั้งหนาวมีทั้งร้อน
พื้นที่ไหนบ้างที่เจอกับสภาพอากาศแปรปรวนแบบดังกล่าวนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณคุปตนันในจับตาเตือนภัยครับ

ในวันนี้นั้นเรามาเจอกันในค่ำคืนของวันมาฆบูชานะครับ
ในวันนี้ตลอดทั้งวันหลายคนคงเดินทางไปทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
ตามจุดต่างท่ามกลางสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อน
รวมไปถึงร้อนอบอ้าวในหลายพื้นที่

เพราะว่ากลางสัปดาห์ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนมาดับร้อน
เกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกันนะครับ
ภาพแรกที่เราจะมาดูกันนั้นก็คือเรื่องของอุณหภูมิในวันนี้ครับ

เพราะว่าอุณหภูมิค่อนข้างที่จะร้อนละอุเลยทีเดียว
ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสในบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยนะครับ

พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศเย็นนั้นปกคลุมค่อนข้างบางตา
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือ

คุณผู้ชมครับจากการคาดการณ์ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับ

พื้นที่เหล่านี้คือบริเวณที่มีอากาศค่อนข้างที่จะร้อนจัดนะครับอุณหภูมิ
คาดการณ์ว่าอาจจะไต่ระดับไปถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียต

เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงกับลักษณะอากาศเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
แผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
คาดการณ์ว่าอุณหภูมิก็จะเย็นลงอีก
ประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ก็มีการคาดการณ์นะครับว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ

คาดการณ์ว่าหลังกลางสัปดาห์จะมี
คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่า

ถ้าหากความชื้นเพียงพอก็สามารถที่จะกลั่นตัวกลาย

ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ในช่วงแรกของการแผลลงมาของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนั้น
ก็จะสามารถทำให้เกิดฝนฟ้าขนองได้ในบริเวณดังกล่าว

มาดูกันต่อที่บริเวณทางตอนล่างกันบ้างนะครับ
ปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณความกดอากาศสูงที่แผลลงมานั้น
ปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวกำลังปานกลางอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่ายังสามารถที่จะทำให้เกิดคลื่นสูงได้

เดี๋ยวเราไปดูครับในแต่ละจังหวัดในแต่ละภาคกันบ้างว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นที่บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
สังเกตว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปอุณหภูมินั้น
จะค่อยเย็นลงอย่างต่อเนื่องวัน
น่าจับตามองเลยทีเดียวเพราะว่าจะเริ่มมีฝนตกเกิดขึ้นในพื้นที่
ไปกันต่อที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
ที่จังหวัดขอนแก่นถึงแม้ว่าจะไม่มีฝนนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอากาศก็จะเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
โดยคาดการณ์ว่าวันที่อากาศจะเย็นสุดเนี่ยนะครับก็คือวันอาทิตย์หน้าครับ
ไปกันที่ภาคกลางครับที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ตั้งแต่วันพรุ่งนี้
เริ่มจะมีเขาโครงของฝนตกลงมาในบางพื้นที่แล้วนะครับ
อาจจะตกหนักหน่อยในวันพุธพฤหัส
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเย็นลงอย่างต่อเนื่องประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเช่นเดียวกันครับ

พรุ่งนี้ก็จะเริ่มมีฝนตกลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับ
อาจจะตกเยอะหน่อยในวันพุธกับวันพฤหัสสบดี
หลังจากนั้นก็จะเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับ

บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช

หลังจากนั้นจะตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
คาดการณ์ว่าจะตกเยอะหน่อยในวันศุกร์และวันเสาร์นะครับ

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
พรุ่งนี้เริ่มมีเขาโครงของฝนที่จะตกในบางพื้นที่นะครับ

อาจจะตกเยอะหน่อยตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะของฝน
ที่จะมาเยือนเมืองไทยของเราในช่วงกลางสัปดาห์นี้

ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
เพื่อที่จะไม่ให้สถานการณ์การแปรปรวนลักษณะอากาศ
ที่เกิดขึ้นแบบนี้มีผลต่อการใช้ชีวิตนะครับ
นี่คือภาพรวมที่เรานำมาฝากให้กับทุกท่านในจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ